เพื่อไปยื่นขอผ่อนผันนะคะการตรวจเลือกทหารกองเกิน
เป็นครั้งที่สองแล้วนะคะซึ่งในช่วงนี้ต้องบอกว่า
เป็นช่วงที่ดาราชายเดินทางไปเข้าคิว
โดยเจ้าตัวบอกสาเหตุนะคะว่าที่ต้องมาขอผ่อนผันเนี่ย
เนื่องจากว่ายังคงศึกษาอยู่ชั้นปีที่สอง
สาขาวิทยุกระจายเสียงและวิทยุโทรทัศน์คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยกรุงเทพนั่นเอง
ซึ่งการเกณฑ์ทหารนั้นเป็นหน้าที่ของผู้ชายไทยทุกคนอยู่แล้วแหละ
หากมีความจำเป็นในเรื่องของการเรียนหรือเหตุผลอื่นก็ควรจะต้องมารายงานตัว
และขอผ่อนผันก่อนเพื่อแสดงตัวนะคะ
และฝากไปถึงผู้ที่มีอายุครบเข้ารับการเกณฑ์ทหารขอให้มาทำหน้าที่กัน
ส่วนตัวการเข้ารับการเกณฑ์ทหารไม่ได้มีปัญหาอะไร

แต่เหตุที่ต้องขอผ่อนผันเนื่องจากว่ามีภาระเรื่องของการเรียนเป็นหลักนะคะ

ถูกต้องแล้วนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นการยื่นผ่อนผันครั้งที่สองนะคะ
แต่ว่ามิคทองระยะเนี่ยเขาขอสมัครเข้ารับใช้ชาติเลยนะ
เพราะว่าผ่อนผันไม่ได้อีกแล้วนะคะก็ถือว่ายืดอกแบบแมนไปเลยละกัน